คุณผู้ชมที่ได้ดูการถ่ายทอดสดก็คงจะเห็นแล้ว

วันนี้ก็ลงแข่งขันด้วยเสื้อที่ออกแบบมาเป็นการย้อนยุคนะครับ
แล้วก็เสื้อชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ฉลองครบรอบ๑๐๐ปี
ก่อตั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ซึ่งล่าสุดได้มีการเปิดจำหน่ายแล้ววันนี้
ต้องบอกเลยว่าขายหมดเกลี้ยงครับ
กระแสการตอบรับของชุดแข่งขันทีมชาติไทย
ซึ่งเป็นชุดฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปี

ที่วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันนี้

ในช่วงเวลาเที่ยงตรงหมดอย่างรวดเร็วนะครับ

บางรายนะครับเขาบอกว่ามาตั้งแต่ตีห้าครับ

เอาไว้นะครับที่แขนของผู้ที่มาซื้อนะครับ
ส่วนกระแสในโลกโซเชียลนะครับ

ซึ่งจะประกาศผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่สี่มิถุนายน
แต่ว่าล่าสุดนะครับมีรายงานว่ายอดสั่งจองตอนนี้มีเพิ่มเข้ามามาก
ล่าสุดนั้นต้องมีการปิดการสั่งจองทางออนไลน์แล้วนะครับ
ส่วนทางด้านแฟนบอลที่พลาดได้เสื้อนะครับก็แน่นอนเลยครับ
มีออกมาแนะนำว่าอยากให้ทางผู้ผลิตนั้นมีการผลิตเสื้อมากกว่านี้
พร้อมกับตำหนิว่าบางสาขานะครับที่มีการจำหน่ายเสื้อนั้นก็มีการบอกกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไป
ทำให้ผู้ที่ซื้อเสื้อบางรายนั้นก็ได้เสื้อไปจำนวนมากจนเกินไปที่ทางผู้ผลิตนั้นกำหนดมาครับ
สำหรับเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยชุดพิเศษฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีสมาคมล็อตแรกนะครับ
ที่ผลิตออกมานั้นมีจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน ตัวครับก็แบ่งเป็นแบบเกรด Player ห้าพัน ตัวนะครับและแบบ Replica จำนวน สองหมื่น ตัวครับ
ส่วนการผลิตนะครับเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยชุดพิเศษ หนึ่งร้อย ปีล็อตที่ สอง จะมีอีกนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีต้องขอขอบคุณรถยนต์มิตซูบิชิที่อำนวยความสะดวกในการก่อติดสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการแข่งขัน Kings Cup ในครั้งนี้นะครับ